ท่านผู้ชมครับที่ขอนแก่นเนี่ยนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะฮะคือมันเป็นเรื่องราวลักษณะที่ว่าคุณพ่อเขาก็แบ่งที่ดินให้กับลูก

แล้วนี่หลานชายเหมือนกับมีปัญหากับลุงด้วย
สุดท้ายเนี่ยลุงเนี่ยยิงใส่เข้าไป
แต่ญาติเขาบอกว่าเห็นว่าจะยิงซ้ำด้วยยังห้ามกันไว้ทันนะ
ตัวลุงที่ก่อเหตุตอนนี้หลบหนีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ถูกลุงนะลุงแท้
ชื่อนายพรชัยหลวงนาอายุสี่สิบ
ยิงใส่เข้าหน้าแข้งนี่นัดหนึ่งแล้วก็หลบหนีไป
นี่นะฮะก่อนที่จะยิงเนี่ย ตบหัวหลานทีนึงก่อนตบจนตกเก้าอี้
แล้วก็ยิงใส่นะครับคือญาติญาติบอกว่าความจริงเนี่ยเขายิงซ้ำด้วย
จะยิงซ้ำทำท่ายิงซ้ำแต่ว่าห้ามกันไว้ทันนะเขาก็เลยหลบหนีไปก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ หมู่เจ็ดนะครับบ้านโนนสมนึกตำบลบ้านแท่น
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็เจอพวกกระสุนปืนตกอยู่สองนัดนะฮะในสภาพยังไม่ได้ยิงหนึ่งนัด
กับอีกนัดนึงเนี่ยกระสุนแตกคล้ายกับปืนขัดลำกล้อง ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะ
เราได้คุยกับน้องเขาแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับส่วนบ่ายวันนี้เนี่ย
ป้าของคนเจ็บ แล้วก็เป็นพี่สาวของคนก่อเหตุ เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สภชนบท
ที่ขอนแก่นนะฮะ ก็แจ้งความเรื่องของน้องชายนั่นแหละนะฮะแล้วมีดสปาต้าเล่มนี้นี่ มีอยู่เล่มหนึ่ง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีดเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ คือทางป้าของคนเจ็บและพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าปมขัดแย้งมันเป็นเรื่องที่ดินทางเข้าออกบ้าน ตัวของนายพรชัยน้องชายเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจในหมู่ญาติญาติพี่น้องนะเกี่ยวกับเรื่องของทางเข้าออกบ้าน
แล้วหลานชายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนค่ำเนี่ยมารับเคราะห์แทน เรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ
ซ้ายมือนี่คือนายพรชัยผู้ที่ก่อเหตุยิงหลานชายเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปนะที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เครือญาติเขาก็อยู่ด้วยกันหลายหลังอยู่นะครับครอบครัวของผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะครับ
คุยกับลุงของคนเจ็บชื่อนายชูชาติขามคมนะบอกว่าเมื่อวานนี้นายพรชัยเนี่ยคนก่อเหตุ
ขับรถมาหาพ่อนายพรชัยความจริงก็คือน้องชายของเขา ขับรถมาหาพ่ออายุเจ็ดสิบ ค่ะ
พ่อเนี่ยบ้านอยู่ถัดจากบ้านของเขาเข้าไป อีกสองหลังด้านในเป็นที่ดินด้านในสุด
พอมาถึงเนี่ยประตูทางเข้าออกบ้านมันปิดนะก็ตะโกนเรียกแล้วไม่พอใจ
เขาก็เลยตะโกนบอกไปว่าประตูมันไม่ได้ใส่กุญแจเอาลวดขัดเอาไว้เฉยนายพรชัยก็ ลงมาเปิดประตู
พอเปิดได้ปุ๊บเบิ้ลรถเสียงดังทำท่าแบบไม่พอใจ เสร็จแล้วก็เดินมาคุย
ถามว่าคุยเรื่องอะไรก็คุยเรื่องปัญหาทางเข้าออกบ้านที่มันไม่สะดวกนี่แหละ
เวลาที่เขาจะต้องคอยเปิดปิดบ้านทางเข้าออกตรงนี้นะเวลาเขาจะมาหาพ่อด้วยคุยไปคุยมาเนี่ย
มันบานปลายแล้วเริ่มมีอารมณ์ หลานชาย ก็คือแจมหรือว่าปรเมศวัยสิบหกปี
เดินออกมาจากบ้านหลานชายอยู่กับลุงชูชาตินะถือมีดสปาต้าเหน็บมาด้วยเหน็บเอวมาด้วยนี่ฮะ
ยิงใส่ขานายแจมหนึ่งนัดทำท่าจะยิงซ้ำด้วย
แต่ญาติญาติมาห้ามกันไว้ทัน
ความเป็นมามันคือเรื่องประตูทางเข้าออก
พอทางเข้าออกเขาแบบว่าเขาไม่พอใจว่า
ถ้าเราพ่อเขาตายเราก็จะปิดประตู
อันนี้ก็คือเขายังไม่ตายเราก็ยังไม่ได้พูดอะไรกัน
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะมาเคลียร์กับพี่สาวผม
ว่ามีอะไรเรื่องเรื่องประตูเนี่ย
เขาจะฟ้องเขาจะฟ้องฟ้องให้ให้เราสมยอมไอ้
ให้เขาผ่านทางที่จริงมันก็ผ่านได้แต่
ถึงเวลาปิดเปิดมันก็ต้องปิดเปิด
ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องประตูเนี่ย
อาจจะมีคำถามในใจท่านผู้ชมว่าโอ้โหอะไรกันนักกันหนา
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนี่ฮะดูตรงนี้หน่อยนะครับ
ใครมีสภาพลักษณะที่แบบเคยเจออย่างนี้บ้าง

เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ค่ะคือเอาอย่างนี้คือ
คุณพ่อของครอบครัวนี้นะนายพรชัยผู้ก่อเหตุใช่ไหม
หมู่พี่น้องเนี่ย เขายกที่ดินแบ่งที่ดินมรดกให้กับลูก
ปรากฏว่าพรชัยผู้ต้องหาเนี่ยเขาได้ที่ดินผืนด้านในสุด
ด้านในสุดแน่นอนว่ามันก็เหมือนกับที่ตาบอด อืม
จะเข้าจะออกเนี่ยมันต้องขับรถออกมาหรือว่าออกมาด้านนอก
ซึ่งมันต้องผ่านที่ของคนอื่นโดยเฉพาะประตูทางเข้าออกที่อยู่ด้านนอกสุด
ค่ะ ทีนี้ที่ผ่านมานายพรชัยเนี่ยญาติพี่น้องคนอื่นเนี่ย
หลังอื่นที่เขาอยู่ด้านด้านนอกออกมาเนี่ยจนถึงหน้าถนนเนี่ย
เขาบอกว่าพรชัยเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงไก่ชนด้วย อืม
ก็มีคนแปลกหน้านะเข้าออกเข้าออกโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนส่งเสียงดัง
ญาติพี่น้องเขาก็มองว่าแหม่มันก็คนนอกทั้งนั้นเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ ค่ะ
เลยตัดสินใจเอางี้ดีกว่า ทำรั้วเหล็ก ปิดเลยอ่า
ปกติเป็นทางโล่งใครจะเข้าก็ออกตอนไหนก็ได้ทำประตูเหล็กรั้วเหล็ก
ปิดเลยให้มีเวลาเปิดปิดจะปิดกุญแจตั้งแต่สามทุ่มของทุกวัน
แล้วตอนเช้าค่อยเปิด ทำให้นายพรชัยเขาไม่พอใจ
เขาอยู่บ้านหลังในสุดไง จะเข้าจะออกหรือว่าใครจะมาหาเขา
ต้องมาคอยเปิดประตูเหล็กนี่ฮะ ทีนี้เราก็เลย สอบถามไปยังแจมว่า
เอาเอาละผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันเรื่องเนี้ย ไอ้ประตูทางเข้าออกเนี่ย
ของพรชัยผู้ต้องหาเขาอยู่ด้านในสุดต้องมาคอยผ่านที่ดินของพี่น้องคนอื่น
นี่ฮะพี่น้องคนอื่นบอกเขาพยายามจะฟ้องอะไรกันแบบให้เป็นทางสาธารณะอะไรมันก็ยังตกลงกันไม่ลงตัว เอาแล้วแจมวันนั้นมันยังไงกันล่ะ แจมถึงโดนโดน ลุงเขาตบหัวแล้วก็ยิงใส่เข้าไปเนี่ย

แล้วยิงใส่ขาผมนัดหนึ่งแล้วใช้ปืนมาจ่อที่หัวด้วย
บอกจะฆ่าให้ตายแล้วจะเอาไปฝัง
โชคดีที่นัดนั้นเนี่ยคือแจมบอกไม่ใช่ว่าญาติญาติห้ามกันทันนะ
กระสุนมันขัดลำกล้อง ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมตายจริงไปแล้ว
อ่าเมื่อคืนคือแบบผมได้ยินเขามีปากเสียงกับยาย
แล้วทีนี้ผมก็ออกมาดูผมออกมาปุ๊บแล้วผมโดนตบหน้า
ผมเห็นเขาอาจจะควักปืนออกมาแล้วทีนี้ผมก็ควักมีดออกมาป้องกันตัวผมไว้

ผมไม่ได้มาเถียงนะพี่ผมมานั่งนั่งฟังแล้วทีนี้มันก็หันหน้ามาตบหน้าผม
ทีนี้เขาก็ถามบอกว่ามึงอยากตายไหมเดี๋ยวกูฝังมึง
แล้วเขาก็ขู่แบบว่าจะแบบว่าเอาไปฝังแบบเนี้ยแล้วก็จะเอาเข็มมาเย็บปากผม
แบบนี้จะขู่แบบว่าเอาผมไปทรมานด้วยทีเนี้ยแต่พอดีว่าป้าผมห้ามไว้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังทางฝั่งของคุณพรชัยมั่งนะ
ลุงพรชัยเนี่ยนะครับ เราก็เลยเข้าไปในบ้านหลังในสุดนะฮะ
ได้เจอกับพี่สาวของเขานะครับชื่อนางสาวพัชรี
อายุสี่สิบสาม บอกว่าเรื่องนี้มันต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะ
คือความขัดแย้งระหว่างลุงกับหลาน ที่นายพรชัยเนี่ยก็เคยส่งเสียค่าเล่าเรียนให้กับแจม
แต่ว่าเหมือนกับหลานเนี่ยไม่เห็นบุญคุณลุง
กับสอง เรื่องประตูทางเข้าออก ซึ่งที่บ้านเนี่ยคือบ้านที่อยู่ด้านในเนี่ย
ไม่เข้าใจว่าทำไมด้านนอกเนี่ยต้องทำประตูปิดทั้งทั้งที่ตอนแบ่งมรดกกันเนี่ย
ก็เคยตกลงกันไว้ตอนที่พ่อจะแบ่งให้เนี่ยว่าโดยคนที่อยู่บ้านในเนี่ยซึ่งพ่อจะอยู่ด้วยนะ
อยู่ด้านด้านในสุดพ่ออายุเจ็ดสิบเนี่ยคือต้องไม่ปิดประตูนะคนด้านนอกเนี่ย
เพราะด้านในเนี่ยมีพ่ออยู่ด้วยเกิดพ่อเจ็บป่วยเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไปโรงพยาบาลกระทันหันเนี่ยจะทำยังไง
พี่สาวยืนยันว่าน้องชายคือนายพรชัยตัดสินใจเอาเอกสารไปให้ครอบครัวนายชูชาติ
บ้านที่มีปัญหากันแล้วแจมอยู่ด้วยเซ็นยินยอมเพื่อให้ถนนทางเข้าออกเป็นทางสาธารณะ
จะได้ไม่ต้องปิดประตูแต่มันหาข้อสรุปกันไม่ได้
คิดว่าตอนนั้นน้องชายเนี่ยอาจต้องการแค่ยิงขู่ แต่กระสุนเนี่ยมันไปโดนขาขาของหลาน อืม
คือเรื่องของหลานใช่ไหมเขาอะคือเหมือนกับเขาว่าเตรียมตัวไปแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าเตรียมอะไรคือมีดอยู่ตรงหน้า อืมแล้วพอนี้คือ เขามีเรื่องกับลุง
เขาเรื่องที่ว่าลุงส่งเรียนลุงส่งเรียนแล้วทีนี้เขาบอกว่าลุงคือโทรมาบอกลุงว่าปิดก้าขาแข็งอะไรอย่างเงี้ย
คือคือลุงพรนี่แหละ ใช่ ใช่ น้องแจมเนี่ยแหละ คือเขามีปัญหา คือลุงพรชัยจะเป็นคนส่งเสียเงินเรียน ใช่
เรียนแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าบอกหลานเขาว่าถ้าปีก้าขาแข็งก็เงินเรียนมาส่งคืนว่างี้
ทีนี้หลานเขาก็บอกว่าถ้าอยากได้ก็มากราบตีนเอาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปยังไง
ส่วนประตูที่จะติดเชื้อเพราะว่าอะไรครับ
ก็คือจะให้เขาไม่ให้เขาปิดเขาบอกว่าคือเขาบอกว่าถ้าพ่อตายพ่อเสียอย่างเงี้ยเขาจะปิดประตูแล้วทีนี้ช่วงระยะเวลาที่ย่าก็อยู่พ่อก็อยู่เขาจะคือเขาจะไปเอาหนังสือยินยอมมาให้ไม่เพื่อไม่ทำการปิด
เราจะไปเครื่องคุยใช่ก็คือเขาไม่พอใจว่ามีรถเข้าออกบ่อยแล้วว่ารถเสียงดัง
แต่สุดท้ายมันก็เหมือนกับทุกเหตุการณ์ทุกกรณีแหละครับคุณจะไปจบหรือไปลงเอยด้วยการทำร้ายกันไม่ได้ จะไปยิงไปแทงไปฟันไปทำร้ายร่างกายอะไรกันยังไงก็ไม่ได้นะครับ ค่ะ
ล่าสุดตำรวจสภชนบทบอกว่าทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยคือฝ่ายของหลานที่เจ็บอะนะ เขามาแจ้งความเอาผิดกับนายพรชัยแล้วนะครับฐานบุกรุกและพยายามฆ่าด้วย
บ้านของลุงที่หลานเขาอยู่ด้วยเขาก็แจ้งนะฮะตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมออกหมายเรียกนายพรชัย ซึ่งนายพรชัยตอนนี้ติดต่อมายังเจ้าหน้าที่แล้วนะบอกว่าเดี๋ยวจะมาพบเจ้าหน้าที่จะขอสู้คดี อ้าวนี่นะฮะก็เดี๋ยวก็รอว่าเขาจะไปพบตำรวจวันไหนนะครับ คดีที่เกิดขึ้น ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ก็ตาม